ดูเรื่องราวของการสัมภาษณ์หลังเกมกันด้วยนะครับ
ซิโก้ก็บอกว่าเล่นเต็มที่แล้วนะครับ
จะมีปัจจัยหลายอย่างในเรื่องของการพักผ่อนด้วยนะครับ
การเดินทางทำให้เวลาในการเตรียมทีมแบบนี้
เวลาค่อนข้างน้อยแต่พอใจกับผลสกอร์แม้จะแพ้ก็ตามครับ
ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับโดยอดีตกองหน้าทีมชาติไทยที่
เคยเป็นคนทำประตูขึ้นนำให้กับทีมไทยนำเกาหลีใต้นะครับ
ตอนเจอกันในเอเชียนเกมก็บอกว่าเสียดายครับที่แพ้
แต่ว่าไม่เป็นไรครับยอมรับว่ามีปัจจัยหลายอย่างในเกมนี้
แล้วก็ชื่นชมลูกทีมที่เล่นอย่างเต็มที่
แม้จะเพิ่งผ่านเกมหนักกับอีรักมาแล้วก็มีเวลาในการพักผ่อนน้อยก็ตาม
วันนี้ต้องเห็นใจน้องๆนะครับ เพราะว่าผมเองก็ ขอน้องๆจากสโมสรเข้ามานะครับ
สโมสรเองเขาก็อยากจะให้เล่นแค่คนละยี่สิบห้านาที นะครับผมเองก็เอ่อ
ส่วนวิสัยนะครับนะทุกคนก็ทำงานหนักนะครับ
เห็นได้ว่า หลายๆคนนะครับต้องมีภารกิจในการเล่นไทยลีกต่อไปนะครับ
แต่เราก็ได้ประสบการณ์นะวันนี้เราได้เล่นกับเกาหลีใต้เป็นทีมที่แข็งแกร่ง
นั้นเราก็ได้เห็นข้อบกพร่องในการที่จะปรับจริงๆแล้ววันนี้
นะครับเราแพ้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับ เพราะว่า มันยังไม่ใช่รอบ สิบสอง ทีมนะครับ
วันนี้นะเพื่อที่จะทำให้เราได้รู้จักตัวเองว่ามันจะต้องแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับ
มาดูเรื่องของขวัญและกำลังใจของนักเตะกันหน่อยเรื่องราวของเงินอัดฉีด
ซึ่งทางด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
กล่าวเปิดใจกับไทยรัฐเป็นที่แรกเลยนะครับในเรื่องของเงินอัดฉีดสำหรับทีมชาติไทยที่เคยมีข่าวว่า
ถ้าผ่านเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายแล้วจะให้ สามสิบ ล้านบาท
ซึ่งก็ได้ท่านนะครับก็ได้เผยว่าติดตามเรื่องนี้อยู่และทราบว่าอดีตผู้ใหญ่ในสมาคมเคยระบุเอาไว้
โดยมีทางโตโยต้ามอเตอร์จะมอบให้ทีมชาติไทย สิบ ล้านบาท
ส่วนอีก ยี่สิบ ล้านบาทที่เหลือทางไทยรัฐทีวีครับโดยนายวัชระวัชรพล
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีจะร่วมสมทบทุนอีก ห้า ล้านบาท
ซึ่งจำนวนที่เหลือครับก็จะมีการหาดำเนินการมาให้
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยเวลานี้นะครับพร้อมกับยืนยันว่านักเตะไทยนั้น
จะได้รับเงินอัดฉีด สามสิบ ล้านบาทอย่างแน่นอนไปฟังเสียงกันหน่อยครับ

ซึ่งนับจากนี้คงจะต้องมีการหารือร่วมกันว่า
จะทำอย่างไรให้ทีมไทยนั้นมีทีมเวิร์คและประสิทธิภาพมากขึ้นกว่านี้
ในการลงเล่นรอบสิบสองทีมสุดท้าย
ในการคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียครับ